คุณผู้ชมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเป็นคนอดทนรออะไรนานๆได้ไหม อืม
ได้สิ เออ ครับ รอได้ รอได้ใช่ไหม คนบึงกาฬรอได้เหมือนกัน มารอตั้งแต่เย็น ค่ะ
จนสามทุ่มยังไม่มีวี่แววเลยคุณผู้ชมอะรออีกสักชั่วโมงแล้วกันวะ

เห็นไหมจ้ะ

เอออยู่หลังกอซื่อนี่ เออ

ใช่ ที่บอกว่ารอตั้งแต่หกโมงสามทุ่มยังไม่มาแล้วรออีกชั่วโมงกว่าเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยเหรอ
เกือบ๔ทุ่มแล้วพี่น้ำแข็งมาให้เห็นจนได้ครับปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคในคืนวันออกพรรษา๑๕ค่ำเดือน๑๑ครับ
ตรงนี้คือลานพญานาคริมแม่น้ำโขงบ้านท่าสวรรค์อำเภอปากคาดที่บึงกาฬแต่ว่าก็มาแบบประปรายนะ พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเก้าลูกเอง ครับ
อ๋อเหรอ แต่ก็ถือว่าโอเคล่ะไม่ไม่เก้อ ไม่รอเก้อมาน้อยแต่มานะ เนี่ย มาน้อยแต่มานะ เออ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยครับที่มากันแบบครอบครัวใหญ่บางคนมาเป็นคู่อ่าหญิงสาวมาเป็นคู่ก็มาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงเย็นเพื่อรอดู
เมื่อกี้มีบางลูกพุ่งออกไปพุ่งออกไปจากฝั่งอันนั้นไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่บั้งไฟนะคุณผู้ชมฮะน่าจะเป็นคนไทยเนี่ยแหละทำเองฮะ
จนมีบางคนถอดใจบางคนที่รอไม่ไหวไงก็มาตั้งแต่เย็นแล้วอะสามทุ่มยังไม่เห็นก็กลับบ้านไปพักก่อนก็มีเหมือนกันพอคิดว่าเออปีนี้อาจจะผิดหวังซะแล้วล่ะ
จนตอนดึกครับ คนก็เริ่มทยอยเห็นกันแล้วขึ้นมาทีละลูกขึ้นมาทีละลูก
แต่มีอีกสองจุดคุณผู้ชมที่ทางจังหวัดบึงกาฬเขาก็จัดไว้ให้คนมานั่งชมกัน ก็คือที่วัดอาหงศิลาวาสในตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬครับ ค่ะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านท่าสีไข่อำเภอบึงโขงหลง
ทุ่มเนี่ยก็ไม่มีรายงานว่า มีบ้างไฟแต่อย่างใด แล้วคนก็ยังบางคนเฝ้าลุ้นต่อนะ

สุดท้ายไม่เจอครับไม่มีครับสองจุดนี้ครับ
จุดคือที่ วัดอาหงศิลาวาสแล้วก็บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านท่าสีไข่สองจุดนี้ไม่เจอนะครับ